สุราธานีครับที่ผมนำเรียนเอาไว้
สามีภรรยาคู่นี้เขาดูแลกิจการให้นักการเมืองท้องถิ่นนะครับ
ถูกคนร้ายบุกมายิงเสียชีวิตที่บ้านพักเลย
ตอนที่พาพวกมาพาเพื่อนมา
ฉลองส่งท้ายปีเก่าคุณผู้ชมดูสภาพบ้าน

ตำรวจตั้งไว้สองประเด็นนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเลยครับ
นายภัยศาลหิรันเรืองและนางจันทนารักจันทร์เป็นสามีภรรยากันนะ

ถูกคนร้ายยิงที่บ้านตะบนช้างขวาอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
หลังเกิดเหตุญาติเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
โดยนายภัยศาลถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรเข้าแก้มซ้ายครับ
โอ้โหเล็งสูงด้วย
แก้มซ้ายหนึ่งนัดนางจันทนาเนี่ยถูกยิงที่ลำตัวหนึ่งนัดครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรกาญจนดิตเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งอยู่ที่สาราหน้าบ้านของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
คือสภาพมีการตั้งวงดื่มสุราฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอยู่
คราบเลือดครับตามพื้นสาราแล้วก็เก้าอี้
นอกจากนี้ยังพบรอยกระสุนที่ผนังบ้าน สามถึงสี่ จุดแล้วก็เจอชิ้นส่วนของกระสุนด้วยนะครับเนี่ยฮะ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายไพศาลนะครับเขาเป็นคนดูแลกิจการรถบรรทุกและรถแบ็คโฮ
ให้กับนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในอำเภอกาญจนดิต
กับภรรยานางจันทนาเนี่ยเป็นภรรยาดื่มสังสรรค์นะครับ
เทศกาลปีใหม่กันกับเพื่อน แปดเก้า คน
จากนั้นคนร้ายสองคนขี่รถจักรยายนมาจอด
คุณผู้ชมเราทำภาพให้ดูนะครับลักษณะของการจำลองเหตุการณ์
ห่างกันสิบเมตรแค่นั้นจากนั้นคนซ้อนท้ายชักปืนขึ้นมา
ยิงใส่นายภัยศาลก่อนแล้วตามด้วยนางจันทนาครับ
ยิงหลายนัดนะแล้วก็ขี่รถหนีไป
ท่ามกลางความตกใจของเพื่อนที่นั่งอยู่ แปดเก้า คน
วันนี้ทีมข่าวไปพบกับนางสาวสุพรัตน์
หลานสาวของผู้เสียชีวิตครับเล่าบอกว่า
ตอนนี้ทุกคนอยู่กันอย่างหวาดภาวะนี่ครับ

ที่ผ่านมานะทั้งสองคนไม่เคยมีปัญหากับใคร ค่ะ

ขณะเกิดเหตุเนี่ยมีคนอยู่ด้วยเยอะเลยนะ

ส่วนสาเหตุที่น้าเนี่ยอาจจะไปวิพากษ์

มันเกินไปหรือเปล่าที่จะมาฆ่ากันเนี่ย
แต่ว่าถ้าเรื่องมีปัญหาอะไรนี่ก็ไม่รู้เหมือนเพราะเขาก็ไม่เคยอะไรกับ ครอบครัวนะ ก็คือปกติเขาไม่เคยพูดไม่เคยบอกใช่ไหมมี ปัญหาอะไร ค่ะ อยากให้เขาจับไปได้เร็วๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมีคนข้างล่างไงว่าตรงนั้นนั้น ซึ่งคือมันทำแบบนี้ก็คือแบบว่าทำถึงบ้านคือมันผืนปีใหม่กันนั้น ซึ่งก็คือทุกคนได้ก็ก็อยู่กัน ตายหน้าบ้าน อืม
คุณผู้ชมครับศพของผู้เสียชีวิตทั้งคู่
ญาติเขาตั้งบำเพ็ญกุศลคู่กันเลยนะ
นี่ครับที่วัดนี้ฮะวัดยางหมู่
บรรยากาศแน่นอนเต็มไปด้วยความโศกเศร้า

ตำรวจภูทรกาญจนดิตในตั้งปมก่อเหตุไว้สองประเด็น

คือไปสนับสนุนผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้นำท้องถิ่นจนชนะการเลือกตั้งหนึ่งแล้วนะ
กับสองเรื่องที่นายภัยศาลดูแลกิจการรถบรรทุก
แล้วก็รถแบ็คโฮให้กับนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในอำเภอกาญจนดิษฐ์
ซึ่งแนวทางการสืบสวนยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ตำรวจอยู่ระหว่างสืบสวนและจะนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ครับ